ศึกดราม่ายังไม่จบนะคะ ระหว่างคุณแพรรี่ไพรวันกับคุณลีน่าจัง
นี่ถึงขั้นคุณแพรรี่เอ่ยปากเลยบอกว่าไว้เจอกันอีกทีชาติหน้าเลยดีกว่าค่ะ
คือชาตินี้บอกยังไม่ขอเจอกันแล้วคือเรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นจากที่ว่า
คุณแพรรี่เนี่ยไปถ่ายรายการที่บ้านพี่มดดำพี่มดดำเชิญไปถ่ายรายการ
แล้วก็เป็นจังหวะที่คุณลีน่าจังอยู่ที่บ้านพี่มดดำถ่ายอีกรายการหนึ่งอยู่พอดี
ก็เลยไปป๊ะกันโดยบังเอิญซึ่งจริงสองคนนี้เขาเคยมีประเด็นกันมาก่อนใช่ไหม
แต่สุดท้ายมันก็เคลียร์กันจบไปแล้วเป็นจังหวะที่เหมือนจะแบบอะเคลียร์กันไปแล้ว
เหมือนจะดีจะกอดกันอยู่แล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
จังหวะนี้แหละค่ะ คือจังหวะกอดกันอยู่ดีๆ แล้วคุณลีน่าจังก็กระชากวิกของคุณแพรรี่แบบหลุดเลยอะ
แล้วเธอก็หัวเราะตบมือชอบใจแล้วก็ถามช่างภาพถ่ายทันไหมเมื่อกี้อะ
คือช็อตนี้สำหรับคุณแพรรี่ไพรวันเนี่ยคือเธอบอกเลยนะว่า
นี่มันคือการถูกละเมิดตัวตนถูกหมินเกียรติถูกแบบถูกกระทำถูกประจานให้อับอายอะ
คือเขาบอกทุกคนที่อยู่ตรงนั้นตกใจกันหมดเลยนะคะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เธอก็เลยออกมาด่ารัว

ทางคุณลีน่าจังเองก็เลยเหมือนกับก็มีข้อพิพาทกันไป
ต้องถูกทำให้อับอายหรือกลายเป็นเหยื่อของคอนเทนต์ขยะ เพื่อแลกกับยอดวิวเยอะๆ แล้วก็ไลฟ์ฟาดแบบยาวๆ บอกว่าเธอรู้สึกถูกกระทำถูกหมิ่นศักดิ์ศรี แล้วก็รู้สึกแย่มากๆ ไม่โกรธนะ แต่ไม่ขอให้อภัย
การดึงหัวดึงวิกคนอื่น คือมารยาทที่ต่ำ ฉะนั้นที่พูดมาคือ คุณคือคนที่มีสันที่ต่ำและควรรู้ตัวเองว่าพฤติกรรมที่ทำคือสิ่งที่ต่ำมันคือการเหยียดมันคือการหมิ่นศักดิ์ศรีสำหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่ามันคือการหมิ่นศักดิ์ศรีดิฉันไม่ใช่ตัวตลก คุณมีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกดิฉันกว่าเราจะทำวิกได้เป็นทรงเราจ้างช่าง
นะคะ หนูเสียเงินจ้างช่างแต่งหน้า จ้างช่างแต่งผม ไม่งั้นดิฉันจะพูดเล่นๆเหรอคะว่าเดี๋ยว
วันครูดิฉันคงต้องไหว้วิกเพราะวิกมันเหมือนกับ กับครูของดิฉัน หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะคุณลีน่าจังเองเมื่อวานนี้เปิดใจกับไทยรัฐทีวีทั้งน้ำตาเลยเหมือนกันบอกพอรู้ข่าวก็นอนไม่หลับไม่สบายใจเลยเบื้องต้นก็มีการอัดอัดคลิป

ส่วนตัวเองเธอเองก็รักและชื่นชอบคุณแพรรี่

ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้รู้สึกไม่ดีหรือไม่ให้เกียรติ
เชื่อว่าทุกคนรู้ว่ามันคือคอนเทนต์และการแสดง

แล้วก็เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้น่ารักมาก
อยากเล่นหยอกแรงอย่าคิดมาก
แค่ฉันไปออกรายการแล้วเล่นกับเธอแค่นี้
เธอต้องด่าฉันสาบแช่งถึงขนาดนี้เหรอ

ได้เป็นพระมหาเนี่ยศาสนาศีลธรรม
ไม่ได้สอนเธอเลยเหรอหยุดเถอะอย่าทำร้ายฉัน
ให้ฉันมีทางเดินบ้างให้ฉันมีหนทางทำมาหากิน
เพราะฉันไม่มีลูกเลี้ยงนะคะฉันฉันต้องเลี้ยงตัวเองค่ะ
อันนี้คือการเปิดใจบอกว่าขอโทษแล้วรู้สึกไม่ดี
พอหลังจากเปิดใจไปเสร็จปุ๊บคุณแพรรี่ก็โพสต์ปั๊บเลยเหมือนกันค่ะ
ขอดูโพสต์หน่อยดิฉันไม่กล้าอ่านเลยนี่
ถ้ามันจะเป็นเรื่องของการแสดงมันคือการแสดงเดียวเท่านั้นค่ะ
คือแสดงท่าแท้ที่จุดออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน
ปลโบราณว่าไม้อ่อนดัดง่ายแต่คนแก่เสียแบบดัดไม่ได้แล้วค่ะ
ขอนี่ค่ะตามนี้นะคุณผู้ชมอ่านเอา
คือพอคุณลีน่าจังเนี่ยไปบอกว่ามันคือการแสดง
มันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กลับมาทันทีใช่ไหมฮะ
คือหลายคนบอกว่าถ้าเป็นการแสดงจริงทำไมคุณรู้อยู่ฝ่ายเดียว
ทำไมอีกคนเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยล่ะ
ก็ต้องแบบคุณแสดงหนังแสดงละครหรือว่าจะทาง โลกออนไลน์อะไรก็แล้ว
แต่ก็ต้องเป็นการนัดแนะตกลงกันใช่ไหมฮะ
แต่คุณแพรรี่เขาบอกว่าเขาไม่ได้แสดงด้วย
เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยว่าคุณจะดึงวิกเขา

เขารู้สึกแบบนั้นเท่านั้นแหละ
รถทัวร์มาจอดแบบไม่รู้กี่คันเลยอะ
ที่คุณลีน่าจังอะค่ะทัวร์ลงแบบรัวเลยนะคะ
คือคนก็เข้ามาด่าแหละบอกไม่เหมาะสม
ถึงจะเป็นการแสดงก็ไม่ควร
แล้วมันเลยเถิดไปถึงขั้นมีข้อความข่มขู่คุกคาม
คุณลีน่าจังเลยบอกทนไม่ไหวแล้ว
แจ้งความเลยละกันก็เลยไปสอนอพญาไทย

ใช่ตอนแรกก็นึกว่าจะแจ้งความคนที่มาคอมเมนต์ข่มขู่คุกคาม
แจ้งความคุณแพรรี่ขออภัยคุณแพรรี่ค่ะ

ข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
แล้วก็เอาเอกสารหลักฐานทั้งโพสต์ในเฟซบุ๊คที่ต่อว่า
โดยถอยคำหยาบคายคอมเมนต์กลุ่มแฟนคลับมามอบให้พนักงานสอบสวน
บอกเรื่องนี้ทำให้เธอเครียดจนเส้นเลือดในสมองจะแตกอยู่แล้ว

ที่จบรายการพอรู้ว่าแพรรี่ร้องไห้ก็ไปขอโทษแล้วไง
อัดคลิปขอโทษผ่านรายการของพี่มดดำไปแล้ว
แถมก็มีคอมเมนต์แฟนคลับข่มขู่จะบุกมาทำร้ายถึงบ้านเลยอะ
อะไรแล้วนะ แล้วคุณยังแบบสร้างกระแสต่อไป แต่ฉันน่ะ ฉันดูเสร็จฉันเครียด
น้ำมูกไหลร้องไห้ตั้งคืนจมูกฉันบวมเห็นไหมหนึ่งโปรโมทหนังสองโปรโมท เอ็ม วี สามทำให้สินค้าตัวเองขายดีสี่เดี๋ยววันนี้รับค่าตัวอีกสี่ห้ารายการหลายแสนห้า ได้กระ
คุณลีน่าจังบอกว่าแจ้งความเสร็จแล้วเนี่ยก็
ถ้ามีงานที่ต้องร่วมงานกับแพรรี่ทำได้นะ
ส่วนพี่มดดำนะคะ เนื่องจากเป็นเจ้าของบ้านเนาะ พี่มดดำก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ในรายการข่าวใส่ไข่เหมือนกันว่าวินาทีที่มีการดึงวิกกันมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพี่มดเลยอะ พี่มดบอกก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะไม่ได้นัดกันล่วงหน้า อืมครับ
แล้วก็เห็นแพรรี่ไปนั่งร้องไห้แล้วก็รีบกลับไปโดยที่ไม่ได้คุยกันเลย
พี่มดก็เลยไปคุยกับคุณลิน่าจังคุณลิน่าจังก็เลยบอกว่าเธอเป็นซึมเศร้า
เธอทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ
พี่ลีน่าตอนนี้มันเป็นเรื่องแล้วนะ พี่ มันเป็นเรื่องจริงนะ
เขาโกรธนะอะไรอย่างเงี้ย เขาโกรธคือแต่เขาบอกที่ผ่านมาคือ
พี่เอาก็เขาแสดงอะจะเอาอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
จนมาถามพี่พี่เคยไปตรวจบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
นางก็บอกนางเป็นโรคซึมเศร้านะมดดำอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่า
ใครเป็นโรคซึมเศร้า ลีน่าจางตอนที่แพรรี่ไลฟ์อยู่ฉันก็แบบว่าทุกคนก็แบบว่า
เฮ้ยคือ ก็คืออัดตรงนั้นเลย ก็เลยอัดเทปเอาไว้ อัดเทปขอโทษวันนั้น
ตรงนั้นเลยฉันบอกพี่พี่ต้องขอโทษพี่ต้องขอโทษนะถ้าไม่ขอโทษเนี่ย
มันจะไปกันใหญ่ เนี่ยค่ะ ก็ เหมือนที่คุณมดดำบอกอะพอคุณมดดำไปบอก
ทางไปพูดในเฟซหรือว่าไปไลฟ์ในใน
ในเฟสของเขาเองเนี่ยก็กลายเป็นว่าไป ไปบอกคุณแพรรี่อีกอย่างหนึ่ง
ว่าเออทำไมนี่ไงมาช่วยทำให้ยอด
ขายยอดคอมเมนต์ ยอด หรือเป็นการ แสดงเอออะไรอย่างนั้นน่ะ
แล้วอยู่ดีก็เดี๋ยวก็ขอโทษผ่านสื่ออีก

แพรรี่เลยบอกว่าเอาเอาเถอะค่ะเอาแฟร์เลย

ถ้าเขาจะฟ้องหนูก็จะฟ้องกลับในมุมของหนูเหมือนกัน
รู้สึกว่าในเคสแบบนี้หนูคือผู้ถูกกระทำ
แล้วก็บอกเลยว่าจากนี้ไปขอให้ต่างคนต่างอยู่